ท่านผู้ชมครับอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็ถือว่าอุกอาจทีเดียวนะครับ
เพราะว่ามันเกิดขึ้นในครอบครัวนี่แหละ
ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งใช้ปืนยิงหลานชายของตัวเองเนี่ยเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสามครึ่งคืนที่ผ่านมานะครับ
ในท้องที่ของสพโคกตูมนะฮะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยรอตำรวจอยู่นะครับ
ไม่ได้หลบหนีไปไหน นะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับ ค่ะ
ตีสามครึ่งคืนที่ผ่านมาแล้วตำรวจก็ควบคุมตัวมานะฮะ
นี่นะครับ ผู้ที่เป็นมือปืนเนี่ยชื่อว่านายสมบัติ
นามสกุลเทพนมนะฮะอายุหกสิบสองปีนะครับ
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านนะฮะนายสมบัติคนนี้นะครับอดีตผู้ใหญ่บ้าน
ส่วนนี้คือปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับเป็นปืนเก้ามอมอนะฮะ
เขาก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะครับหลังจากที่ก่อเหตุใช้ปืนกระบอกนี้
ยิงหลานของเขาจนเสียชีวิตนะฮะ
คือตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนายสมบัติเนี่ย
ยืนรอมอบตัวแล้วบอกว่าคนเจ็บเนี่ยญาติเขาเอาไปส่งโรงพยาบาลอยู่นะ
ระหว่างที่คนเจ็บ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แล้วตอนตำรวจไปคุมตัวนายสมบัติมือปืนนะครับ
ทางตำรวจก็ได้รับแจ้งเหตุนะฮะบอกว่ามีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักตกข้างทาง
อยู่ที่หน้าซอยสองถนนสายโคกตูมวังม่วง
แล้วมีคนบาดเจ็บอยู่สองคนนะฮะ ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับ
คนเจ็บเนี่ยฮะอยู่กับรถคันนี้ด้วย รถคันนี้ฮะลูกชายของนายสายันที่ถูกยิงนะครับ
ขับรถจะพาพ่อไปส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุรถเสียหลักตกข้างทางนะครับ
นายสายันเนี่ยถูกยิงก็เสียเลือดมากอยู่แล้วนะครับมาเจออุบัติเหตุซ้ำซ้อนรถเสียหลักตกข้างทางแบบนี้ด้วยนะครับ
ก็เลยเสียชีวิตฮะ รถกระบะคันนี้ครับลูกชายกำลังจะขับพาพ่อไปส่งโรงพยาบาล
วันนี้ตำรวจคุมตัวนายสมบัติมาสอบสวนนะครับหลังจากควบคุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คุมตัวมาสอบสวนนะฮะชาวบ้านก็มาติดตามกันเยอะนะฮะ เนี่ยฮะ
รอฟังข่าวว่าโอ้โหมันยังไงกันเนี่ยถึงขั้นยิงกันตายแบบนี้นะครับ
เจ้าตัวเนี่ยเขาสารภาพว่าอย่างนี้นะฮะสำหรับผู้ต้องหานะครับ
บอกว่าตีสามครึ่งเมื่อคืนนี้เนี่ย ตัวของนายสายันซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานของเขา
อันนี้นายสมบัติผู้ต้องหาเขากล่าวอ้างนะ มาที่บ้านแล้วมาส่งเสียงดังเอะอะ
โวยวายลักษณะท้าทายมาเตะประตูหน้าบ้านเขาด้วยแล้วก็มาด่าทอท้าทายอยู่ที่หน้าบ้าน
ทำให้ตัวเขากับครอบครัวที่นอนกันอยู่ในบ้านเนี่ยได้ลุกขึ้นมาดูนะ
แล้วเขาก็ไล่นายสายันเนี่ยให้กลับไปเพราะมันดึกมากแล้ว
บอกถ้ามีอะไรเดี๋ยวเช้าค่อยมาคุยกัน นายสมบัติเนี่ยอ้างว่านายสายันวิ่งเข้ามาจะทำร้ายเขา
โดยถือสิ่งของคล้ายอาวุธมีดเข้ามาด้วย เขาก็เลยต้องใช้ปืนเนี่ยยิงขู่ไปก่อนหนึ่งนัด ค่ะ
แต่นายสายันก็ยังไม่ยอมหยุดอารวาสหนักขึ้นแล้วปรีเข้ามาพร้อมกับอาวุธในมือนะฮะ
ซึ่งเขาบอกว่ามันคล้ายกับมีดนะก็กลัวจะถูกทำร้ายก็เลยยิงปืนใส่ไปอีกนัดหนึ่ง
กระสุนเนี่ยเข้าใต้กระดูกเชิงกรานด้านขวานะครับทำให้บาดเจ็บ แล้วลูกชายของผู้ตายก็ขับรถมาถึงนะ
ก็เลยรับตัวเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล ก่อนจะไปเจออุบัติเหตุรถเสียหลักตกข้างทางก็เลยเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแล้วก็เสียชีวิตนะฮะ
นี่ครับโอ้โหเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปนะครับที่ที่เกิดเหตุนะครับ
จุดเกิดเหตุที่ มีเหตุการณ์ยิงกันเนี่ยนะฮะ ยังไปเจอเลือดที่ไหลกระเซ็นอยู่เลยนะฮะหยดเป็นจุดอยู่หลายจุดเป็นทางไปเลยนะครับ
นี่ครับที่โคกตูมที่รบบุรีนะครับตรงนี้ครับบ้านที่เกิดเหตุตรงนี้ครับระหว่างบ้านของนายสมบัติคนก่อเหตุกับบ้านของนายสายันผู้ตายเนี่ยเขาเป็นหลานกันเนี่ยนะฮะมีศาสตร์กันผู้ตายเป็นหลานเนี่ยอยู่ห่างกันแค่๒๐เมตรก็บ้านแบบต่างจังหวัดค่ะก็อยู่ใกล้กันแหละไม่มีรั้วกั้นอยู่ในพื้นที่อาณา
นางสมพิษอายุห้าสิบสามปี แล้วก็หลานของผู้ก่อเหตุนะครับ บอกว่าเมื่อช่วงหัวค่ำวันที่สองกุมภาพันธ์ผู้ตายเนี่ยตะโกนด่าท้าทายนายสมบัติ ซึ่งเป็นเครือญาติกันวันนั้นนะฮะ ประมาณว่าลักษณะตะโกนคือบอกว่าวันนี้ต้องตายกันไปข้างหนึ่ง แต่นายสมบัติไม่ตอบโต้ก็นิ่งมาตลอค่ะ ด เพราะไม่อยากมีเรื่อง ญาติญาติบอกว่าได้ยินเสียงด่าทอท้าทายกันตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเมื่อคืนนี้
ผู้ตายก็คือนายสายันเดินไปที่บ้านของนายสมบัติแล้วก็ไปเตะประตูหน้าบ้าน แล้วก็พอเขาออกมาก็ลักษณะจะทำร้ายก็เลยมีการยิงปืนขู่กันแล้วก็ยิงใส่ไปนัดหนึ่งนะฮะก่อนที่จะไปเจออุบัติเหตุซ้ำอีกทีหนึ่งก็เลยทำให้นายสายันเสียชีวิต

โต้ไปไหม ไม่ไม่ไม่เขาไม่ตอบโต้เขาเฉย เสียงแบบว่าเขาจะเดินเขาชอบเดินถนนไง เดินเขาชอบเดินถนนไง แล้วเขาก็ว่าด่า อย่างเงี้ย เขาด่ากลางคืนไม่ได้ร้อนนี่แล้วบ้านนั้น ได้ยินเสียงดังลั่นเลยใช่ไหม ครับ ไม่เปิดให้ก็
เห็นไฟตรงนู้นเปิดวิ่งไปแล้วก็หาตา
ใส่ข้อหาตาเลยดังนั้นก็
เขามาเสียงเออะโวยวายไหม

น่าจะสอง แต่ว่าน่าจะเข้าแค่หนึ่ง

คุณผู้ชมคะเราส่งคุณปียชาติคงถิ่นทีมข่าวของเรา
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะไปคุยกับภรรยาของผู้ก่อเหตุค่ะ
ภรรยาก็เล่าให้ฟังว่าผู้ตายเนี่ยก็มักจะมาหาเรื่องสามีเป็นประจำ
ก่อนหน้านี้เพิ่งจะคว่างปลาก้อนหินใส่หลังคาบ้านจนหลังคาพังเสียหายนะคะ
เวลาเมาก็จะอารวาสบ้านข้างเคียงไปทั่วเลย
ก่อนหน้านี้เพิ่งจะไปก่อกวนบ้านอีกหลังนึงที่อยู่ข้างบ้านของผู้ตาย
เมื่อคืนก็มาหาเรื่องส่งเสียงโวยวายแล้วก็เมามาค่ะ
มาที่ประตูบ้านเหมือนกับพกมีดมาด้วยสามีก็เลยยิงป้องกันตัว
ภรรยาบอกแบบนี้นะคะก็กลัวว่าผู้ตายจะมาทำร้าย
เนื่องจากว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยค่ะเขาบอกว่ามันดึกแล้วด้วย
ก็อยู่กันสองคนสามีภรรยาก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็กลัวอันตรายจริง
แล้วก็ที่ผ่านมาผู้ตายคนนี้มาคุกคามตลอดแต่เขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร
มันจะมีดอะไรเราก็ไม่แน่ใจแต่มันมีดที่ตัวเห็นไหม
แต่ว่าง้างมาอย่างเงี้ยขาวมันมืดตรงนี้มันไม่เห็นมืดมืด
เราก็ไม่แน่ใจมันถ้ามันถ้าเราไม่เรายิงขู่ไปนัดนึง
มันก็ยังไม่หยุดแล้วเขายิงเขายิงเขาไม่กะให้อยากมันถูก
ทิ้มลงมาโดนที่ขาเห็นป่ะเราก็ไม่แน่ใจมันก็
พุ่งเขาใส่ไม่ยอมจนขนาดมันล้มแล้วมันยังอึ๊ดขึ้นมาอีกนะ
ลูกมันเอาไปโรงพยาบาลแล้วมันก็ไปเจออุบัติเหตุ
ยังไม่ได้คุยกับใครเลยเจ้าภาพก็ยังไม่ได้คุย
ยังไม่ได้คุยเขาเลยเพราะศพยังไม่มาก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเขา
ก็จะไปดูเพราะเราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น
ทีมข่าวของเรานะคะได้คุยกับพี่สาวของภรรยาผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
เขาก็บอกเหมือนกันค่ะว่าที่ผ่านมาผู้ตายมาหาเรื่องชาวบ้านไปทั่ว
ภรรยาของผู้ตายที่มาอยู่ด้วยกันก็ถูกผู้ตายทำร้ายเป็นประจำ
อยู่ด้วยไม่ได้แล้วก็หนีไปเมื่อคืนนี้หลายคนเลยค่ะ
ได้ยินเสียงโวยวายท้าทายผู้ก่อเหตุจนมาถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุระหว่างทางเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ

แล้วเขาชอบโวยวายชอบด่า ทุกวัน แต่เมื่อคืนนี้คือเขาเขาตั้งวงกินเหล้ากันเหรอ?
กินเหล้ากันเนี่ยจะรู้ว่าเขากินเหล้ากันป้าก็ไม่รู้เนอะป้า
ก่อนใครอยู่ด้วยไม่ได้เลยก็เมียอยู่ด้วยก็ซ้อมบ้างอะไรมันก็เลยยังอยู่ไม่ได้
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้ตาย
ด้วยนะคะไปคุยกับลูกชายของผู้ตายค่ะ
ลูกชายก็บอกว่าเมื่อคืนนี้โทรศัพท์หาพ่อ
ก็บอกว่านั่งดื่มเหล้าอยู่คนเดียวเครียดก็เลยไปหาพ่อที่บ้าน
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงพ่อเอะอะโวยวายที่บ้านของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดก็รีบวิ่งไปดูค่ะ
ก็เห็นว่าพ่อถูกยิงถูกกระสุนเข้าไปที่กระดูกเชิงกรานด้านขวา
จมกองเลือดหมดสติอยู่นะคะก็เลยรีบนำตัวขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาล
จังหวะนั้นแวะรับลุงให้ไปเป็นเพื่อนกลายเป็นว่ารถไปประสบอุบัติเหตุ
เสียหลักตกลงไปข้างทางก็นำตัวพ่อขึ้นรถอีกคันไปส่งโรงพยาบาล
สุดท้ายพ่อก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
ที่ผ่านมาก็รู้ล่ะค่ะว่าพ่อกับผู้ก่อเหตุมีปัญหากันมาตลอด
แต่ไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือกันก็ไม่คิดว่าโอ้โหจะมายิงกันแบบนี้
จริงแล้วก็เป็นญาติกันด้วยซ้ำนะคะ
เขาพูดว่าว่าว่าพ่อผมมาถือมีดแต่ในในร่างพ่อผมอะ
มีแค่ต้นมันยาวประมาณเนี้ย แล้วผมก็พูดว่าทำไมถึงทำท่าน
ถึงกันถึงขนาดนี้ผมก็เลยวิ่งวิ่งมาเอารถ
เพราะว่ารถผมจอดอยู่นี่ ผมก็ไปนู่นอุ้มพ่อไป
เพราะว่าพ่อผมเขาไม่มีสติแล้วครับ
เขาเป็นแค่ปากเสียงกันเฉยพี่ไม่ถึงกับลงไม้ลงมือกันขนาดนี้นะ
จะที่ไหนก็แล้วแต่ไม่มีนะเป็นแค่ปากเสียงเฉย
แต่มาถึงเมื่อวานไหมผมถ้าถ้าลองคิดในมุมกว้างนะว่า
ทำไมคุณไม่ได้แจ้งแจ้งความทั้งทั้งที่คุณก็เป็นผู้ใหญ่บ้านถูกไหม
คุณแจ้งความทุกอย่างก็จบแล้วคุณไม่ต้องมาทำอะไรแบบนี้เลย
ทุกอย่างมันก็ไม่เลยเถิดขนาดนี้คุณก็ไม่ต้องติดคุก
ด้านพี่ชายของผู้ตายก็บอกว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุทะเลาะกันมา ห้าหก ปีแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้ผู้ก่อเหตุมาเช่าที่ของผู้ตายทำไร่อ้อย
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็บอกว่าจะเช่าที่ทำไร่ข้าวโพดครอบครัวก็บอกว่า
งั้นก็ยกเลิกสัญญาเช่าล่วงหน้าสองปีก่อนเพราะผู้ตายจะทำการเกษตรเอง
ทุกวันนี้ก็ทำเกษตรผสมผสานปลูกพืชหลายอย่างเป็นศูนย์เรียนรู้
ก่อนหน้านี้ผู้ตายเพิ่งจะถูกผู้ก่อเหตุร้องเรียนเรื่องปลูกต้นไม้รุกล้ำที่ดิน
ก็นี่แหละค่ะก็เป็นชนวนเหตุทำให้ทะเลาะกันมาเรื้อรังมานานนะคะ
มีปากเสียงกันมาตลอดจนมาเกิดเหตุยิงกันเนี่ยค่ะ
ไม่ให้ผมทำเองเขาจะทำต่อจะเข้าต่ออย่างนี้
แต่เราก็ไม่สนใจเพราะว่าน้องชายตั้งใจจะมาทำก็ดูแฟนเขาทำ
เป็นเกษตรสมบูรณ์แบบแล้วของ โรงน้ำตาล
โรงน้ำตาลที่สิงห์บุรีก็มาทำเป็นเป็นเนี้ยเป็นจุดเรียนรู้ศูนย์ส่งเสริม
แล้วกำลังทำตามศาสตร์พระราชาเหมือนกัน แต่ก็มามีปัญหา
แต่จังหวะมีปัญหาก็แก๊กแล้วเขามีปัญหาครอบครัว มีปัญหาเรื่องครอบครัวด้วยอะไรด้วยแหละ
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างสอบสวนผู้ก่อเหตุ
ครับยังไม่ได้แจ้งข้อหานะคะคือต้องรอผลการชนะสูตรศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ต้องมีการควบคุมตัวเอาไว้ที่สพกกตูมก่อนในส่วนของผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้คือตำรวจบอกว่าต้องให้ชัดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากการถูกยิง
ครับหรือเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุรถคว่ำอ่า
ของผู้เสียชีวิตพรุ่งนี้ทางญาติจะรับมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ